ไปกันที่อำเภอขนอมค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
คักสุดจริงนะคะเพราะว่าอะไรมีซุปตาสองคนนะคะ
ไปร่วมวิ่งกับเหล่านักวิ่งนับหมื่นคนเลยนะคะ
เพื่อหารายได้นำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
แล้วก็ปรับปรุงห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลขนอมค่ะ
โดยเส้นทางการวิ่งบรรดานักวิ่ง
ได้สัมผัสความสวยงามของชายหาดขนอม
ระยะทาง สิบ กิโลเมตร แล้วก็ ห้า กิโลเมตรค่ะ
โดยโครงการนี้ค่ะคุณจิมมี่ชาวลา
เศรษฐีใจบุญเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าของร้านจิมมี่ขายผ้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนะคะ
ก็ได้ประเดิมบริจาคเงินก้อนแรกหนึ่งล้านบาทค่ะ
ซึ่งในช่วงเย็นวันนี้ค่ะจะมีงานดนตรียิ่งใหญ่
ขนอมเฟสติวัลปีที่เจ็ดแล้ว
นะคะนำทัพความสนุกโดยบอดี้แลม
แล้วก็ศิลปินอีกมากมายตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
นอกจากบอดี้แลมแล้วนะคะก็มีคุณนนทนนท์ค่ะ
ทำบรรยากาศคึกคักทีเดียวเนาะ อืม

ที่ประชาชนยังคงให้การสนับสนุน

ก็มีเศรษฐงเศรษฐีร่วมกันบริจาคเยอะแยะเลยนะคะ
ส่วนประชาชนทั่วไปเอาที่เราสบายใจสบายกระเป๋านะคะได้บุญทั่วหน้าพร้อมๆกันเลยนะคะ